คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องของความคืบหน้า
กรณีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตหน่อยนะคะ
เวลาที่เราเล่าข่าวนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนให้ความสนใจ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตามจับตัวคนร้ายให้ได้
รอลุ้นตลอดทีมข่าวของเราเนี่ยยังอยู่ยังเกาะติดอยู่เนี่ยนะคะ
ทีนี้มีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานตำรวจพาคุณแม่ของน้องชมพู่

เป็นเหตุการณ์เสมือนจริงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภา

น้องหายตัวไปตอนเช้านี่แหละ
เขาก็เลยแบบไปจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดรวมถึงการตามหาตัวน้อง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีอีกประเด็นนึงด้วย
นี่ไปดูก่อนค่ะดูการจำลองเหตุการณ์
ย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้ว สิบเอ็ด พฤษภาคม
คือตั้งแต่ตอนที่แม่ออกจากบ้านตอนเช้าเจ็ดโมงสามสิบ
แตนก็คือป้าของน้องชมพู่เป็นพี่สาวคนโตของแม่
อีกคนนึงก็คือนัดกับลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาที่เป็นพี่เขย
ทีนี้ก็ต้องไปจำลองเหตุการณ์ห้าจุดค่ะ
ว่าวันนั้นทั้งแม่น้องชมพู่ทั้งป้าแตนทั้งลุงพลไปตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วก็เดินลงมารอที่ตีนเขา
หลังจากนั้นเนี่ยแม่ของน้องชมพู่ก็ไปหยดน้ำกรดที่ต้นยาง
แล้วก็เดินลงมาเจอลุงพลกับป้าแตน
ทีนี้ ทั้งคู่ก็ต้องกลับไปก่อนเพราะว่าจะต้องออกไปรับพระ
แม่น้องชมพู่ค่ะก็แวะไปหายายของน้องชมพู่
อยู่ที่กระท่อมตรงข้ามกับสวนยาง
แล้วป้าแตนก็โทรมาหาตอนสักประมาณสิบโมงหกนาที
ป้าโทรมาบอกว่าชมพู่หายตัวไป
แม่รู้ตอนนั้นแม่ก็เลยรีบกลับบ้าน
นี่แหละค่ะเป็นการไปจำลองเหตุการณ์
ในเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ว่าวันนั้นทั้งแม่ทั้งป้าแตนทั้งลุงพล
ไปอยู่ในจุดไหนบ้างระหว่างที่น้องหายตัวไป
ซึ่งแม่น้องชมพู่บอกว่าโล่งใจนะคะ
ที่ได้มาจำลองเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะได้ยืนยันพิกัดว่าแม่อยู่ตรงไหน

ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคดี
เพราะว่าได้เล่าความจริงไปทั้งหมด
ทีนี้ถามว่าแม่นอกจากแม่มาจำลองเหตุการณ์แล้ว
พ่อล่ะจ๊ะพ่อได้มาจำลองเหตุการณ์ไหม
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เชิญพ่อไปจำลองเหตุการณ์
เพราะว่าคุณพ่อป่วยเป็นไข้หวัดอยู่
เดี๋ยวรอให้พ่อหายดีเดี๋ยวตำรวจคงเชิญมาจำลองเหตุการณ์นะคะ
อันนี้คือเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

เส้นผมที่เจออยู่สี่จุดรอบศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
เจ้าหน้าที่เขาไปเจอเขาก็เก็บเอาไปตั้งแต่วันแรก

เพราะว่าไปเจอศพน้องเนี่ยวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ทีนี้ผลการตรวจสอบอย่างไม่เป็นทางการ
บอกได้แล้วว่าเส้นผมที่เจอนั้นน่ะไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
ผลมันออกมาแล้วใช่ไหมถ้าไม่ใช่ของน้องชมพู่แล้วเป็นของใครล่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ
ขอให้เจอรวมถึงจากร่างกายน้องชมพู่
จากกางเกงจากรองเท้าจากเส้นผมทั้งสี่จุด
ทีนี้ก็เลยถามว่า คุณพ่อคุณแม่คะ
แม่ก็บอกว่าแม่เชื่อนะว่าตำรวจทำงานมานาน
ถ้าจะมีการออกหมายจับจะจับใครจริงเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานมัดชัดเจน
แม่ก็ยอมรับว่าหลายคนที่ตำรวจระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัย

แต่ถ้าเกิดว่าหลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปที่ใคร
สิ่งสำคัญคือคนคนนั้นต้องบอกให้ได้
ว่าเสื้อกล้ามสีขาวของน้องชมพู่ถูกซ่อนอยู่

เพราะว่าตอนนี้เสื้อกล้ามสีขาวของน้องก็ยังหาไม่เจอนะคะ

ก็ลุ้นอยู่ว่าขอให้ได้ตัวจริงเถอะ
ขอให้ได้อะไรสักอย่างที่มันช่วยตำรวจได้
ให้เขาทำงานได้เร็วให้ได้เยอะ
อยากเห็นหน้าคนร้ายเร็วค่ะ
อะไรก็ได้ให้มันมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ
เพื่อที่จะชี้ว่าคนคนนี้เป็นคนทำ
แม่คิดว่าตำรวจท่านทำงานมานาน
มีความชำนาญและความเก่ง
ท่านต้องไม่ปักปำโดยที่เหตุผลไม่เพียงพอ

ภาวนา ขอให้ตำรวจได้หลักฐานเยอะก็แล้วกัน
เราจะได้มั่นใจว่าคนคนนี้คือไม่ใช่แพ้
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณผู้ชม
ว่าเช้าวันนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวน
ก็มีการนำตัวพ่อแม่แล้วก็พี่สาวของน้องชมพู่

ว่าจากการไปให้ปากคำมันมีความคืบหน้าไหม
เพราะว่าถ้านับดูวันนี้วันที่สิบมิถุนายน
นี่คือจะครบหนึ่งเดือนเต็มจากวันที่น้องหายตัวไปแล้วนะคะ
หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ ครับ